เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะผึ้งหลวงผึ้งป่านับเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศแล้วก็ผืนป่าอย่างมาก
แต่ว่าในบางพื้นที่กลับมีนายพานล่าผึ้งเพื่อเก็บรังผึ้งไปกินไปขายอะค่ะ
หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะอาชีพแบบนี้จะทำให้ผึ้งหายไปจากธรรมชาติหรือเปล่า
พาไปดูนายนิวัฒน์สมศักดิ์นายพลานล่าผึ้ง
ในพื้นที่บ้านโซตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองพะเยานะคะ
ภาพนี้เลยโดยนายพันกลุ่มนี้ได้มีการนำอุปกรณ์ไปตีผึ้งหลวง
ที่ทำรังใต้ต้นมันสำปะหลังอะค่ะแล้วก็บริเวณต้นไม้ต่าง
โดยไม่มีการสวมชุดป้องกันมีเพียงการจุดไฟให้ควันลอยฟุ้ง
เพื่อไล่พึ่งให้พึ่งบินหนีไปแล้วก็ไม่ให้พึ่งมาต่อยเขา
ขณะที่มีการเก็บรังผึ้งอะค่ะนายพรานเขาเล่าแบบนี้นะคะว่า
หลังจากมีการว่างงานก็จะออกมาหาผึ้งตามเขตป่าไร่สวนต้นไม้แบบนี้แหละ
เพราะว่าผึ้งชอบมาทำรัง จะมีการตีรังเอาน้ำผึ้งอะค่ะ
มากินมาขายสร้างรายได้ให้ครอบครัวสำหรับน้ำผึ้งหลวงป่านั้นนะคะ
ถือว่าเป็นน้ำผึ้งที่มีคุณภาพ มีโภชนาการสูงมากหายากแล้วก็ราคาแพง
เป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนในการดื่มกินเพื่อสุขภาพ
บางคนบอกว่าใช้เป็นยารักษาโรคแล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะ
นี่คือความเชื่อของเขานะคะอย่างไรก็ตามค่ะ
ผึ้งถือว่ามีความสำคัญในระบบนิเวศทางธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างมาก
เพราะว่าเป็นตัวกลางในการกระจายเกสรพืชเพื่อผสมพันธุ์พืชในป่า
ให้ความสมดุลในระบบนิเวศอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้อาชีพพรานผึ้งเนี่ย
ถือว่าหลายคนก็ห่วงใยแล้วก็กลัวค่ะกลัวว่าจะเกิดปรากฏการณ์รังผึ้งล่มสลาย
ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว รวมถึงอัตราในเรื่องของการใช้สารเคมียา
ฆ่าแมลงต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่ของเกษตรกร
ก็อาจจะทำให้ผึ้งเนี่ยตายยกรังกันได้ บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าปล่อยปละละเลยแบบนี้
อาจจะทำให้เป็นปัจจัยสำคัญ แล้วก็เป็นตัวแปรที่ทำให้ผึ้งลดจำนวนลงจากธรรมชาติของเราด้วยนะคะ
บางคนก็ตั้งคำถามคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้เอ๊ะ
ต้องมีกฎหมายในการคุ้มครองผึ้งหรือเปล่านะคะ คุณผู้ชมคะไปดูกันต่อที่โลกร้องต่างประเทศกันบ้างค่ะ
ที่มาลดีฟนะคะ ตอนนี้ต้องเผชิญกับวิกฤตภาวะโลกร้อนอย่างหนักค่ะ
เนื่องจากว่าทางสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลของสหราชอาณาจักรกำลังมีการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกกว่า หนึ่งพัน เมตร
มีการประเมินสภาพของทะเลมัลดีฟ ซึ่งมัลดีฟหลายคนคงทราบดีอยู่แล้วนะคะ
ว่าเป็นประเทศที่มีเกาะเกือบ หนึ่งพันสองร้อย เกาะ ภายในหมู่เกาะก็จะมีเกาะปะการัง ยี่สิบหก แห่งอะค่ะ
กระจัดกระจายอยู่รอบพื้นที่ เก้าหมื่น ตารางกิโลเมตร ซึ่งรัฐบาลของมาลดีฟเองเขาก็มีการกำหนดนโยบายนะคะ
เกี่ยวกับการปกป้องระบบนิเวศอันมีค่าของเกาะ ซึ่งมาลดีฟเนี่ยถือว่าเป็นเกาะที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งจุดห้า เมตร
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงด้านของสภาพภูมิอากาศ ก็จะทำให้เกิดปัญหากับคนในประเทศ
พื้นที่ทะเลเองโดยรอบก็มีสัตว์น้ำหลายพันนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาทูน่าฉลามเต่าทะเลแล้วก็ปลาไหล
ซึ่งพวกมันเนี่ยก็ล้วนแต่ได้สัมผัสกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ
โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ คลื่นความร้อนทำให้มัลดีฟเกิดการฟอกขาวครั้งใหญ่ของปะการัง
ต้องใช้เวลา สิบห้า ปีนะคะคุณผู้ชมกว่าจะฟื้นตัวได้
ขณะที่ปัญหาคลื่นความร้อนซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นบ่อยแล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ
นี่ก็ถือว่าสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบที่เกิดจากวิกฤตโลกร้อนนะคะ ที่มาลดีฟเขาได้รับไปเต็มๆเลย
ก็ถือว่าอันตรายแล้วก็หลายคนก็ห่วงชีวิตของสัตว์ที่อยู่ใต้ทะเลอีกด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ